หลังจากมีการประกาศรายชื่อผู้เล่นของทีมชาติไทยออกมาแล้วนะครับบดินทร์ผาลาอีกหนึ่งผู้เล่นของทีมชาติไทยนะครับ
เขานั้นถือว่าติดทีมชุดนี้แบบเซอร์ไพรส์ครับก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความรู้สึกหลังจากมีทีมหลังจากมีชื่อติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกครับ
จึงรู้สึกดีใจมากครับโดยเจ้าโดมวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับตั้งเป้าว่าจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด
และถ้ามีโอกาสก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ซึ่งบดินนั้นเคยถูกซิโก้
เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเรียกมาติดทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี แต่ไม่ผ่านการตัดตัว ยี่สิบสาม คนสุดท้ายไปลุยศึกปรีโอลิมปิกที่กาตาร์เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมคู่แข่งกันหน่อยนะครับ
มาดี้อาลีกุนซือของสหรัฐอาหรับเอมิเรตประกาศรายชื่อผู้เล่น ยี่สิบหก คนชุดทำศึก คิงส์คัพ ออกมาแล้วครับ โดยเรียกผู้เล่นชุดฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง ติดมา สี่ คนเท่านั้นนะครับ
ส่วนอีก เจ็ด คนที่เคยผ่านการติดทีมชาติมาแล้วทั้งชุดใหญ่ชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีและชุดที่ไปเล่นโอลิมปิกเกม สองพันสิบสอง ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษก็มีมาเหมือนกันครับ
ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดฟุตบอลคิงส์คัพให้ชมตลอดทั้ง สี่ นัด และขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับให้ร่วมกันติด แฮชแท็ก แชมป์เพื่อพ่อผ่าน Facebook Twitter หรือว่า Instagram ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ